วาไรตี้เกมโชว์การเมืองครั้งแรกเลย
ใครอาจจะมองว่านโยบายเหล่าผู้สมัครเป็นเรื่องเครียด

เพราะว่าเราเนี่ยจะทำเรื่องหนักให้เป็นเรื่องสนุก

ผ่านพี่คนนี้เลยฮะพิธีกรฝีปากกล้าน้าเน็กเกตเสพสวัสดิ์ปาลกวงณอยุธยา
น้าเน็กจะมาช่วยคนกรุงเทพหาคำตอบหนึ่งเดียวในดวงใจว่า
ผู้ว่ามหานครคนต่อไปจะเป็นใคร
ตอนแรกครับกับสี่ผู้สมัครคนแรกเลยก็คือคุณสกลทีพัทยกุล
มีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง คุณชัชชาติสิทธิพันธ์และคุณโคสิตสุวินิจจิตครับ
บอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนใครพลาดเนี่ยคุณผู้ชมน่าเสียดายนะ
เปิดทีวีรอกันได้เลยตอนแรกวันนี้ย้ำอีกทีวันนี้
นาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ผมว่าเป็นรายการที่สบายมากเลย
ผมเนี่ยเมื่อก่อนไปที่ไหนที่ไหนมันก็เครียดมาตรงนี้มา
Relax มากมาก relax มากๆ
หลากหลายนะฮะก็เป็นคำถามที่ชีวิตจริงก็ได้ตอบโจทย์จริง
ก็สนุกครับก็เชิญพวกเรามาดูกันนะครับ

เป็นการดีเบตแนวใหม่นะครับที่เป็นเกมสนุกมากครับ

อยากให้ทุกท่านไปชมให้ได้นะครับ

ผู้ว่ามหานครท้าดวลนะครับ
นี่คือรูปแบบเกมโชว์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เปิดมาอาจจะตกใจว่าหูนี่มันเกมโชว์ชัดๆ
บรรยากาศของการแสดงวิสัยทัศน์

แล้วก็ไม่ได้ละทิ้งสาระสำคัญ
ก็คือปัญหาของคนกรุงเทพ

คือมิตรภาพการให้กำลังใจกันและกันนะครับ

แล้วเราก็สามารถเสพเรื่องราวของการเมืองได้

ผู้ว่ามหานครท้าดวลก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบครับ
ที่อยากจะฝากให้คุณผู้ชมติดตามนะครับ

เรื่องการเมืองเป็นเรื่องของทุกคน